ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักมักเอาเรื่องรักไปผูกกับเรื่องอื่น
มุ่งงานจนลืมเรื่องรักจะอยู่ในแวดวงมิตรต่างเพศที่พึงใจ
จะได้คนรู้ใจจากวงการงานธุรกิจลงทุน สุขภาพไม่สู้ดีนัก
จะอ่อนล้าอ่อนเพลียง่ายเบื่องานจะมีอุบัติเหตุตกบันได
วูบขณะขับรถตลอดเดือนนี้สุขภาพอยู่ในเกณฑ์อ่อนแอ
การเงินรายได้ลาภผลจะปรากฏดีขึ้นมีเงินเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากงานประจำ
มีลาภผลจากงานการเขียนการพิมพ์ธุรกิจหนังสือจะมีลาภผลดีมาก
การงานจะมีผลดีอย่างไม่คาดคิดงานสำเร็จลุล่วงได้ดีได้รับเกียรติ
ชื่อเสียงแต่ระวังการเสียเปรียบจากความอ่อนล้าธุรกิจอาจมีปัญหาการเงิน
มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์